จะมีถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ
หลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนแล้วนะครับ
วันนี้ก็พบว่ามีการจัดระเบียบที่ดีขึ้นนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจคัดกองนะครับ
มีการดูเรื่องของคุณสมบัตินะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการแอบลักลอบเข้ามาฉีดแบบผิดเงื่อนไข
นี่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอะประตูแรกนะ
กลุ่มเสี่ยงคนท้องคนน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ย
ต้องไปฉีดตรงมุมหนึ่งประตูนึงนะครับ
คือปัญหาเนี่ยวันนี้เนี่ย วันแรกที่ ประชาชนเขาลงทะเบียนกันด้วยนะครับ
มันก็จะมีเรื่องของการลงทะเบียนอะไรตั้งแต่เช้าหน่อยนะครับ
ส่วนสถานีกลางบางซื่อวันนี้เนี่ย
ค่ายมือถือก็มาให้บริการลงทะเบียนกับประชาชนด้วย นะฮะ

คือประเด็นคือค่ายมือถือที่ให้ลงทะเบียนเพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนได้เนี่ยค่ะ
สำหรับคนที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยให้ลงทะเบียนเก้าโมงแล้วเขาเปลี่ยนเป็นสิบเอ็ดโมง
แต่ปัญหาคือคนพยายามจะลงทะเบียนแล้วคุณผู้ชมก็สะท้อนปัญหา
หลายท่านมากว่าลงทะเบียนยากมากจริง
รอนานมากแล้วก็ไม่ได้สักที
พอผ่านไปสักพักนึงอ้าวเต็มแล้ว
ค่ายมือถือบอกว่าโคต้าเต็มหมดแล้ว
คนก็ตกใจว่าอุตส่าห์ตื่นมาแต่เช้ามารอลงทะเบียนนะคะ